ระทึกบ้านพังถล่มสาม ชีวิตวิ่งหนีตาย ค่ะ
เป็นบ้านเก่าครับสามสิบปี

บ้านไม้แล้วคุณผู้ชมครับ

ลูกได้ยินแล้วโอ้แต่ว่าสติสัมปชัญญะดีมาก
เรียกพ่อกับแม่เลยที่อยู่บนชั้นบนนะครับ

ยกพื้นสูงสภาพเก่าพังลงมาทั้งหลังฮะ
ตรงนี้คือหมู่หนึ่งตะบนบ้านกระแชง

ที่จอดอยู่หน้าบ้านได้รับความเสียหาย
นางสุรินเปรมปรีอายุเจ็ดสิบหกปีนะครับ

บ้านนี้มีคนอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่คนนะ
ก่อนเกิดเหตุลูกชายคนโตเพิ่งจะออกไปทำธุระเนี่ย

แล้วจู่ลูกชายอีกคนนะครับที่เดินลงจากบ้านมาตะโกนบอก
พ่อแม่รีบลงมาเลยนะไม้มันลั่นเท่านั้นแหละครับคุณผู้ชมฮะ
เธอกับสามีลุกลุกก้าวลงบันไดเท่านั้นแหละมันเป็นยังไงครับแม่ครับ
ไม่ไม่ได้กระแทกอะไรมาก พอมันลั่นผมก็เลยเรียกลงมา ลงมาทั้งสองคนเลย แม่ยังลงคาบันไดก็เลยหล่นอยู่บันไดแล้วก็ ลั่นตรงนี้อีกที ครับ
ก็ประสานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองตำรวจ

เรื่องต้นคาดว่าคือบ้านมันน่าจะเก่ามาก
เก่ามากปลูกมานานกว่าสามสิบปีนะคุณผู้ชม
แล้วน้ำท่วมทุกปีนะปฐุมธานีน้ำท่วมทุกปีนะครับ
ก็อาจจะทำให้ไม้มันผูเป็นเหตุให้บ้านมันพังลงมา
ส่วนการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก็เดี๋ยวจะให้ครอบครัวนี้นะครับ
ทั้งสี่ชีวิตไปอยู่ชั่วคราวก่อนที่สาราประชาคม
แล้วเดี๋ยวจะเร่งประสานความช่วยเหลือต่อไปครับ